กระจองงงกระจองงงเจ้าค่ะเอ้ยบอกเลยชุมชนไหนมีของดี
การันตีว่าชุมชนนั้นมีรายได้
มาจ้า มาจ้า พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
ตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี
ที่นี่เขาเป็นโรงงานแปรรูปมะนาวอย่างครบวงจร
และยังเป็นเครือข่ายกับผู้ค้ามะนาวกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วย
อกจากจะสามารถสร้างมูลค่าและการกระจายรายได้ให้กับชุมชน
จากการรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรแล้ว
ยังถูกยกให้เป็นโมเดลชุมชนดีพร้อมอีกด้วย
อยากรู้แล้วใช่ไหม ว่าลูกมะนาวธรรมดาธรรมดา
จะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใดได้บ้างนะ

น้ำมะพร้าวแช่แข็ง
น้ำมะนาวแช่แข็ง
น้ำมันหอมระเหยมะนาว
สบู่สเปรย์ดับกลิ่นปาก

แปรรูปออกมาได้เยอะขนาดนี้

จุดเริ่มต้นจะเป็นมายังไง
งั้นเราไปฟังจากคุณใบน้อยสุวรรณชาตรี
อธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกันเลยค่ะ
เราก็ค้นหาชาวบ้านหรือคนที่อยากเป็นนักธุรกิจ
พอดีมาเจอพี่ไก่ก็เลยให้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
เข้ามาดูเพื่อที่จะพัฒนาท่านเนี่ยให้เป็นนักธุรกิจเอาทุนมา
เขาสร้างโรงงานสามารถทำกำไรได้เยอะแยะเลย
นอกจากนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ยังคงค้นหาผู้ประกอบการต้นแบบ
เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของผู้ประกอบการ

การพัฒนาและการแปรรูปผลผลิต
ให้สามารถขยายโอกาสทางธุรกิจ
ทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย
แม่เจ้าโว้ยใครจะคิดว่ามะนาวลูกเล็กๆจะสร้างมูลค่า
และกระจายรายได้ให้กับชุมชนได้ดีเยี่ยมขนาดนี้
และในเมื่อตำบลท่าไม้รวกเขามีของดี
ซุปเปอร์ชุมชนจึงการันตีให้ว่า
มีรายได้ รวยรวยรวยแน่นอนเด้อจ้า
โปรดติดตามตอนต่อไป